คือยังไม่ทันเล่าก็จะหัวเราะเองแล้ว

แล้วเข้าค่ายมันก็ต้องมีด่านนู้นด่านนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้อยู่นี่สะก้อนมาผู้ลูกหลาน
มา ลูกหลานสิมา เข้าค่ายเออให้บอกลูกหลานสิมาเข้าค่ายไหนพูดถึงผู้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยว

นั่งลง เออเอาเนี่ยอุ้ย

นั่งลง อะจุดธูปนั่งลงอ้าว ทุก

คืน
เอาล่ะนี่เอานั่งลง
กระเจิง

คุณครูก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์เนี่ย
มานั่งนั่งแล้วก็บอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนก่อนเราจะเดินทางไกลกัน

แต่งเป็นผีเลยน้องปหนึ่งถึงปสามค่ะ
โรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด
คุณครูบอกว่าฐานทดสอบกำลังใจ
คือเป้าหมายของครูก็คือเด็กต้องพิจารณาดูให้ดีก่อน
ว่าจริงแล้วผีหรือคนผีจริงหรือเปล่าก่อนจะวิ่งหนี
แล้วไม่ทันแล้วครูกรี๊ดแล้วก็หนีก่อน ช็อก มีบางคนยืนอยู่นะ ไม่ใช่ไม่กลัวนะ ขาแข็ง อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอนี่นี่คือผีที่โผล่มาใช่ไหม อืม ครับใช่ คุณครูน่า รักมาก นะ แล้วนอกจากแต่งเป็น ผีนะคะมีแต่งเป็นคนบ้า คนเร่ร่อนอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเด็กนี่วิ่งไข่แตกค่ะ
ไข่คืออาหารไอ้ไข่ที่เราไปปรุงอาหาร

ต้องมีอุปกรณ์มาด้วยเดี๋ยวตอนเย็นต้องทำครัวทำกับข้าว
ไข่ตกแตกหมดเลยเนี่ยค่ะ อ๋อนี่ครูไปซุ่มอยู่
จากมหาวิทยาลัยมหามกุฎราชวิทยาลัย

นอนเป็นคนเร่ร่อนอยู่ข้างทาง
เดินทางไกลมาเจอคนเล่ร่อนหนูจะทำยังไง
ใช่ใช่ไงใช่ไงฝึกต้องฝึกเด็ก

แล้วดูท่านอนครูนะคะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณครูดูหน่อยค่ะ
มีแนวคิดมาจากตอนเราเป็นเด็กๆอะครับ ค่ะ
ที่เห็นคุณครูแต่งแล้วก็ทำให้เราสนุกสนานกันครับ
ไม่คิดเลยครับไม่คิดว่าจะเป็นกระแสขนาดนี้ก็คือ
แล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์ด้วยก็จะน้อมรับเอาทุกคอมเมนต์
แล้วก็มาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนต่อไปครับ

การสร้างเสริมความแข็งแรงทางจิตใจให้กับเด็กด้วย
ฝึกทักษะว่าจะรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงดีอะไรแบบนี้

คุณครูเขาโพสต์คลิปเอาไว้นะฮะเรื่องของเด็กโดดเรียน
ประจำค่ะโดนตีหน้าแถวตลอดค่ะ
ทีนี้เด็กจะโดดเรียนเนี่ยเด็กก็ต้องรู้แล้วเราจะออกจากทางไหนอะไรยังไง
แต่ครูเขารู้หมดแหละเดี๋ยวไปดูคุณครูท่านนี้ฮะไปจับเด็กโดดเรียนว่าคุณครูทำยังไงนะครับ
สั้นไม่ต้องอะไรมากแต่คุณครูลบโพสต์ไปแล้วสงสัยสงสารเด็ก
จะไปไหนเหรอวิ่งเลย กลับเลย
ครูกริจโพสต์เอาไว้ บอกว่ามาให้สุดแล้วหยุดที่แนวรั้วสอง
แนวรั้วสองเรียบร้อย เข้าโรงเรียนไปเลย
จะไปไหนกันเหรอ วิ่งกลับเลยฮะใครจะไปรู้แม่ออกมานึกว่าจะพ้นเขตโรงเรียนแล้ว
หลายคนก็แสดงความเห็นคือคุณครูเขาก็ลบโพสต์ไปใช่ไหม
แต่หลายคนก็บอกว่าเออครูแบบนี้ก็น่ารักดี

แล้วทุกคนก็นั่นแหละมันก็เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้

แต่บางคนเขามองมุมว่าเอ๊ะเห็นหน้าเด็กไง
เวลาไปโพสต์ในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้แล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่
อย่าไปโดดเรียนเลยหนูคืออย่างผมนี่ก็เคย
เพราะว่าครูไม่ให้นั่งสมาธิเกินสามชั่วโมง
แต่ผมอยากนั่งเกินกว่านั้นผมก็ต้องหนี
โดดไปห้องห้องธรรมะหรือว่าไปวัดใกล้เพื่อจะไปนั่งสมาธิ
ไม่น่าโตมาเป็นแบบนี้ ใช่